แล้วมันก็มีกระแสข่าวแววว่าอาจจะเป็นท่านนี้หรือเปล่า
ก็คือทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล

ก็มีอายุราชการเหลืออีกหนึ่งปี
ชื่อเล่นว่าต่อนะครับเป็นคนเพชรบุรี
แล้วก็ประวัติการศึกษาเนี่ยคือน่าสนใจอย่างหนึ่ง
ตนที่ว่าไม่ได้จบโรงเรียนเตรียมทหารและโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะ
แต่ว่าทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนั้น

ก็คือจบคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
นะครับแล้วก็มีปโทอีกใบหนึ่งจากศรีปฐุม
ประวัติการทำงานก็เคยทำเอกชนด้วยนะฮะ

นะครับแล้วก็ไปอบรมหลักสูตร
การฝึกอบรม ผู้มีวุฒิด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์

เป็นข้าราชการตำรวจชั้นศัลยบัตรรุ่นที่สี่
แล้วก็เริ่มต้นชีวิตตำรวจตอนปี สี่สิบ
ถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วยี่สิบหกปีแล้วนะฮะ

ย้ายหน่วยย้ายอะไรต่างมาอย่างต่อเนื่อง
อยู่กองปราบนานสิบเจ็ดปี
ไปเป็นสารวัตรตำรวจท่องเที่ยว
นะครับแล้วก็ก็คือชีวิตที่ผ่านมาก็น่าสนใจ
เกษียณอายุราชการปีหกเจ็ดเหลืออีกหนึ่งปีนะครับ
เป็นรองผบตรซึ่งถ้าเอาภาพ
รองผบตรแคนดิเดตทั้งสี่ท่าน

ก็อาวุโสในในฐานะของตำรวจเนี่ยน้อยสุด

ถามว่าเราอ่านประวัติของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์
สาเหตุใด ก็เนื่องจากว่าก็ท่านนี้ ค่ะ
ก็เอาจริงๆถึงแม้ว่าโฆษกสตชไม่ได้แถลง
ว่าเป็นใครแต่ชื่อนี้มาแรงสุด
ใช่ค่ะ อ่าก็จับตาดูกันแล้วกัน นะครับ
ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอน นะของธุรการนะคะ ครับ
ก็เดี๋ยวจับตาดูค่ะว่าเมื่อมีการเปิดเผยออกมาแล้ว
จะใช่ชื่อนี้หรือเปล่าแต่ว่าชื่อนี้มาแรงที่สุดในตอนนี้ค่ะ